มาดูอีกกรณีหนึ่งที่เราได้เกิดกันไว้เรื่องของคลิปกระหึ่มโลกโซเชียลกันอีกแล้ว
เรื่องของคนที่แต่งชุดเครื่องแบบข้าราชการนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการไปด่ากู้ภัยอันนั้นเป็นกรณีหนึ่ง

จุ๊บ อ่าแต่กรณีนี้ไม่ค่อยชื่นมื่นเพราะว่าคนที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการเนี่ย
ลงจากรถคือน่าจะมีปัญหา โมโหกันมาก่อนยังไง ไม่ทราบ อา อา
ลงจากรถเลยแล้วก็ไปกระโดดถีบรถของคู่กรณี
จากนั้นก็หนีกลับมาขึ้นรถสิ
แล้วมันเกิดอะไรเหตุการณ์ชุลมุนกันต่อด้วยเนี่ยนะคะเราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
มึงโดน
ก็จะได้ยินเสียงคือบีบแต่ยาวมาก่อนแล้ว
แตรยาวนะไม่ใช่แตรวง คือบีบมาตีนอย่างนี้

ก็คือลงมาจากรถกระโดดถีบรถท้ายรถคู่กรณีแล้วก็หนีกลับมาขึ้นรถแล้วก็พยายามจะขับหนีไงคะ
แต่รอดไหมคะ ทีนี้ก็อย่างที่เห็นคู่กรณีเขายอมไหมล่ะไม่ ยอมลงจากรถมาเหมือนกัน เออไม่ ยอม
ทีนี้รถมันก็ติดนะนะจะหนีไปไหนพ้น ค่ะโดนทุบกระจกไปนะคะนี่แหละก็เป็นเหตุอีก ไม่รอดหรอก
แล้วก็วิ่งกลับมาที่รถตัวเองที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จากนั้นเราจะเห็นคู่กรณีก็คือมีสาวเสื้อขาว ซึ่งเป็นคนขับรถนะคะ ลงมาเอาเรื่อง
แตกนะคะกระจกแล้วก็ยังไปติดอยู่ท้ายรถคันหน้าถูกชายเสื้อดำเนี่ยเปิดประตูมาไปชกต่อยอีกมีสาวเสื้อขาวเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนจะร่วมด้วยหลังๆก็พยายามห้าม แล้วก็เข้าไปต่อว่าข้าราชการชายด้วยนะคะ
ตรงนี้คือพุทธมนตรสายสาม
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดจากกรณีนี้ ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะ เกี่ยวแล้วสิ
สถานีตำรวจนครบาลศาลาแดง พันตำรวจเอกกฤตินา ตุล ยลักษณ์อันนี้คือ เราเรา เคลียร์กันเนี่ย คือบ่ายโมงตรง ใช่ไหม
ผู้กำกับการสอนอศาลาแดงนัดฝ่ายชาย ที่ใส่ชุด ข้าราชการแล้วก็คู่กรณีเนี่ย มาสอบปากคำและเจรจาไกล่เกลี่ยกันแล้วค่ะ ชี้แจงหน่อยพี่ คือคือตอนเนี้ยอะไรนะ
แล้วก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจ โดยเปลี่ยนจากชุดข้าราชการเป็นชุดลำลอง
ก่อนจะวิ่งหนีสื่อมวลชนไปที่ห้องสอบสวนนะคะ อ่า ทีนี้นางสาวสุนาวรีอินดิบอายุ สามสิบสอง ปี
อาชีพช่างเสริมสวยคนนี้เป็นคู่กรณีก็เดินทางมาพบกับตำรวจ
ยืนยันว่า ไม่ได้มี การ ขับรถปาดหน้า คู่กรณีตาม ที่ถูกกล่าว อ้าง ใช่ ไหมเขาก็ รีบ วิ่งขึ้น รถเลย รีบวิ่งขึ้นรถแล้วเขา ก็หนี
แต่ขณะเกิดเหตุชายในเครื่องแบบพยายามขับรถมาจี้ท้ายและยังบีบแตรตลอดทาง
จากนั้นตะโกนต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายพาดพิงไปถึงนู่นเลยบุพการี
พร้อมระบุว่าทำไมนำสติ๊กเกอร์ปิดป้ายทะเบียนรถ เธอก็พยายามไม่ใส่ใจแล้ว
เพราะว่าที่ติดแผ่นทองทับเลขเดิมเพราะว่าเธอไม่ถูกฉลกไง
บางคนเขาจะเห็นใช่ไหมเลขทะเบียนรถมันเลขนี้มันไม่ดี
เอาทองมาปิดซะเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแก้เคล็ดอ่า
แล้วเธอก็บอกว่าชายคนดังกล่าก็ยังไม่ยอมบีบแต่ไล่หลังเธออีก
และยังตะโกนด่าทอกันระหว่างขับรถไปมากระทั่งมาติดไฟแดง
แล้วก็เป็นไปตามเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะฟังเสียงของคู่กรณีสาวหน่อย
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนตอนแรกมันเป็นแผ่นสีทองปิดอยู่ไง แล้วอ่าไม่ถูกโฉลกกับเลขห้ากับเลขหนึ่งแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ไปบีบแตรถูกไหมเพราะว่าเขาไม่ใช่ตำรวจ
ส่วนลูกชายเนี่ยยศเรือตรี ซึ่งทางด้านพลเรือโทกาดิ
บนโฆษกองทัพเรือบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบ